ที่ชาวเน็ตเขาแห่ชื่นชมทหารเรือนายหนึ่งนะ
เพราะทหารเรือนายนี้เขาไปเจอผู้ชายคนหนึ่ง
หอบแฮกนั่งเหนื่อยอ่อนเหนื่อยล้าอยู่

ไปจังหวัดราชบุรี
เพราะไม่มีเงินเติมน้ำมันแม้แต่สักบาทเดียว
คุณผู้ชมฮะไปดูคลิปที่ทหารเรือนายนี้เข้าไปถามถ่าย
แล้วก็ไปช่วยเหลือกันนะฮะ น้ำมันหมดเหรอ น้ำมันหมดน้ำมันเครื่องแห้ง แล้วก็น้ำมันนี่ก็หมดเงินก็ไม่มี มันเครื่องแห้ง จะจูงไปทางไหนนะ จูงไปสะพานราชบุรีนั่นเลยครับ ไกลเหมือนกัน สะพานราชบุรี เดี๋ยว จูงไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมไม่เอาน้ำมันเครื่องกับ
โอ้โหเนี่ยฮะเป็นการช่วยเหลือกันเป็นน้ำใจนะฮะที่คนในโลกโซเชียลเขาชื่นชมกันนะครับ
ชื่อว่านัทบ่าวอุบลระบุข้อความบอกว่า
พี่เขาน้ำมันหมดบอกว่าจะไปราชบุรี
รอก่อนเดี๋ยวผมไปเอาน้ำมันมาเติมให้นะ
ช่วยกันไปช่วยได้เท่าที่ช่วยได้
แท็กทหารเรือแฮชแท็กสารวัตรทหารเรือนะครับ
ทีมข่าวของเราสนใจคลิปนี้นะ
เป็นน้ำใจที่เรียกว่าอยากให้เป็นตัวอย่างคนในสังคมนะ

คือจ่าเอกวิทยาวัฒน์ประทุมศรี
สังกัดกองพันธสารวัตรทหารเรือที่สองอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี
โดยคุณพี่ฐานเรือก็เล่าให้เราฟังบอกว่า
ตอนแรกนะครับผมเห็นผู้ชายในคลิปเข็นรถจักรยานยนต์
ข้าวของพรุงพลังเลยแล้วก็มานั่งพักอยู่ริมถนน
ในลักษณะที่แบบหอบแฮกดูเหนื่อยมาก
แต่ตอนนั้นผมเข้าเวรอยู่ผมก็ไม่ได้ไปสอบถาม
ทีนี้ครับผมไปเข้าเวรเสร็จจากภารกิจแล้วนะ
ผมก็มานั่งคิดถึงพี่ผู้ชายคนนี้
เขาจะเข็นรถไปไหนเขายังอยู่ที่เดิมหรือเปล่า
ก็เลยขับรถมาวนหาพบจริงคุณ
พบพี่ผู้ชายคนนี้กำลังเข็นรถริมทาง
ผมก็เลยเข้าไปสอบถามเขาถึงได้รู้ว่ารถน้ำมันหมด
น้ำมันเครื่องรถก็ไม่มีที่สำคัญ
ไม่มีเงินแม้แต่บาทเดียว
และก็ยังไม่รู้ด้วยว่าต้องไปอีกไกลแค่ไหน
กว่าจะถึงราชบุรีตามที่พี่เขาตั้งใจจะเข็นรถไปแบบนั้นนะฮะ
ทีนี้จ่าเอกวิทยาวัฒน์ก็เลยลงไปซื้อน้ำมันเครื่อง
กับน้ำมันเชื้อเพลิงมาเติมให้แบบนี้ครับ
จ่าเอกวิทยาวัฒน์บอกว่ารู้สึกดีใจมากนะ

เพราะดูจากสายตาของพี่เขาแล้วผู้ชายคนนี้
น่าจะเหน็ดเหนื่อยอ่อนล้าทั้งกายและใจนะเข็นรถมาไกล
แล้วก็เส้นทางที่จะไปถึงจังหวัดราชบุรีก็ยังอีกไกลมากนะครับ
แล้วก็สิ่งที่ผมทำก็ถือว่าเป็นเรื่องเล็กน้อย

ที่ได้แบ่งเบาความยากลำบากของผู้ชายคนหนึ่งนะฮะ
หลังคลิปนี้ถูกโพสต์ออกไปชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์

เช่นนี่แหละข้าราชการที่ประชาชนต้องการ
กราบหัวใจครับหัวใจพี่หล่อมากครับ

และจะให้กำลังใจอีกหลายคนที่ประสบภาวะแบบนี้ยังไงนะฮะ
จริงนะคุณสืบสกุลดิฉันอยากอ่านข่าวแบบนี้เยอะ